จากเรื่องของนายเปรมชัยเป็นเรื่องของสัตว์ป่าคุ้มครองเหมือนกันนะคะ
เป็นเรื่องของเสือปลาคือเสือปลาฟังชื่อแล้วเขาเป็นเสือนะ
แต่ว่าเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลแมว
แต่เป็นใช่ค่ะเป็นแมวนะคะเป็นลักษณะของแมวป่า
และมีรายชื่ออยู่ในสัตว์ที่ห้ามเพาะเลี้ยง
เป็นสัตว์คุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพัน
เล่ามาให้ฟังแบบนี้เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพระแสง
จังหวัดสุราธานีเพราะว่าบุรุษปรายศนีย์ไปพบซากเสือปลา
ถูกรถชนตายริมถนนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าน่าจะมีใครแอบเลี้ยง
เสือปลาตัวนี้พนักงานปรายศนีย์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี
มาถึงที่บริเวณควนใสครบ
เห็นเสือซากเสือปลานอนตายอยู่ข้างถนน
ก็เลยเอามาใส่ตระก้าหน้ารถจักรยานยนต์ของตัวเองนะคะ
ต่อมาได้เจอชาวบ้านก็เลยสอบถามและรับแจ้งว่าเป็นเสือปลา
และได้มอบซากให้กับชาวบ้านต่อไปค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาศกบอกว่าสัตว์คุ้มครองอย่างเสือปลา
ไม่น่าจะถูกพบในที่ชุมชนได้
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่จริงแล้วเขาอยู่ในป่า
ก็เลยเป็นการคาดการณ์ว่าชาวบ้านน่าจะลักลอบเอามาเลี้ยงไว้
แล้วน่าจะหลุดออกมาจากกรงวิ่งหนีออกมา
แล้วก็มาถูกรถชนตายนี่เขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ

เสือปลาเป็นสัตว์ที่ห้ามนำมาเพาะเลี้ยง

ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อย
หากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีความผิดทั้งแพ่งและอาญานะคะ

แต่ปัจจุบันเสือปลาใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วค่ะ